สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ ใส่เสียงหวานมาก
เตรียมตัวมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็มัวแต่พูดกับเธอ อะไรอีกล่ะ
เสื้อสวยนะสีฟ้า สีฟ้านะครับ ฟ้ามากค่ะคุณแม่เนี่ย

น้ำป่าซัดรถจมนะฮะนักดำน้ำเคยช่วยหมูป่าติดบนหลังคา
ไหว้ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่แห่ไปช่วยกันนะครับ
น้ำป่านะครับซัดรถครูสอนดำน้ำชาวเดนมาร์กจมเกือบมิดคันเลยคุณผู้ชมครับ
ที่เมืองคอนนะฮะต้องปีนหนีตายกันมาอยู่บนหลังคา
ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยนะครับแห่ช่วยเหลือกันนับร้อยคน
เจ้าตัวเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอบคุณนะครับบอกว่าตัวเองนั้นเคยไปช่วยทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง
นี่นะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางร้อยตำรวจโทสุธรรมเจิมขวัญนะครับ
พนักงานวิทยุสื่อสารสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้มีการรับแจ้งนะครับจากมูลนิธิกู้ภัยช้างเผือกว่า
มีรถยนต์ของชาวต่างชาติถูกน้ำป่านั้นซัดนะครับ
รถเนี่ยลอยไปติดสวนปามชาวบ้านหมู่ห้าบ้านหนองว่าตำบลกุแหละนะฮะ
จึงแจ้งนะครับให้ทางพันธบรวจเอกปรีชา
ซึ่งเป็นผู้กำกับเนี่ยทราบเรื่องนะครับ
ก่อนที่จะประสานมูลนิธิต่างเข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนะครับไปพบว่าชาวบ้านนับร้อยคนกำลังเดินลุยน้ำ
เข้าไปยังจุดพบรถนะฮะของชาวต่างชาติที่จมอยู่ในน้ำครึ่งคันนะครับ
ซึ่งอยู่ในสวนปามที่มีชาวเดนมาร์กและก็ชาวสิงคโปร์ติดอยู่ในรถด้วย
ค่ะ โดยทั้งสองคนนะครับกำลังยืนอยู่บนหลังคารถรอการช่วยเหลือ
ทั้งคู่นั้นเป็นครูสอนดำน้ำอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ก่อนหน้านี้ตอนเช้านะฮะทั้งสองคนนะครับมาสอนดำน้ำให้กับนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับ
อยู่ที่บ้านทะเลสองห้องอยู่ที่กรุงหยันนะครับ
หลังเสร็จภารกิจทั้งคู่ขับรถยนต์เดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมครับ
ขับมาตามถนนนะฮะเส้นทางลัดสายบ้านคงคาเรียบโคกหาน มาเจอน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากอยู่ตรงหน้านะครับ
แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังขับฝ่ากระแสน้ำเข้าไปจนถูกน้ำเนี่ยซัดนะครับทั้งรถทั้งคนเนี่ยลอยไปติดในสวนปาล์มของชาวบ้าน
ห่างจากถนนราวประมาณร้อยเมตรนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะรีบปีนหนีออกมาจากตัวรถ แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคานานหลายชั่วโมงนะครับ ค่ะ
กระทั่งชาวบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับ ทั้งสองคนก็เลยยกมือไหว้ก็ปรากฏว่าชาวบ้านจำได้ว่าทั้งสองท่านนี้เคยไปช่วยเหลือทีมหมูป่ามาด้วยนะครับ
แต่แบบว่ารุนแรงมากเลยเนอะแล้วน้ำเชี่ยวมากด้วย น้ำสูงมาก น้ำตีรถกระเด็นเลย
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะก็ เป็นช่วงเทศกาลนี่นะคะวันแม่แห่งชาติที่กำลังจะมาถึงในเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะคะครับ
หยุดยาวกัน สาม วันก็มีวัดมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะ อยากจะให้ไปพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ พาคุณแม่เลยไปไหว้ขอพรในเรื่องของสุขภาพตามไลฟ์สไตล์ของทางไทยรัฐเนี่ยนะคะ
วัดแรกที่เราอยากจะแนะนำก็คือหลวงพ่อดำวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะโดยปกติเลยเนี่ยวัดนี้ส่วนใหญ่คนก็จะไปขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขหรือว่าองค์พระพิฆเนศสีชมพูเนี่ยนะคะที่เรียกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปที่วัดนี้เนี่ยนอกจากขอพรพระพิฆเนศแล้วเนี่ยก็ไปหลวงพ่อองค์ดำค่ะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่จำลองแบบมาจากนาลันทาประเทศอินเดีย
เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก มีพุทธศิลป์แบบเขมรนะคะทำมาจากศิลาแล้วก็หินสูงประมาณสองศอก
ซึ่งสันนิษฐานว่าหล่อขึ้นประมาณปลายรัชกาลที่ ห้า
ซึ่งว่ากันว่าหลวงพ่อเกษรนั้นเป็นพระหมอ
ดังนั้นเนี่ยประชาชนที่ไปกราบไหว้ก็ขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
พากันนำสิ่งของมาถวายซึ่งก็มีพวกน้ำมะพร้าวอ่อน
แล้วก็มีจีบหมากพลูทั้งหมดเก้าคำ
สำหรับคุณแม่คนไหนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็นี่เลยค่ะ
พาไปไหว้ขอพรพระหมอดูนะคะ
ที่สาม ก็เป็นหลวงพ่อสดหลวงพ่อโยกวัดจันทรังสีไปที่อ่างทองนะคะ
วัดจันทรังศรีนี่ต้องหยิบยกมาเล่าถึงสององค์ก็คือ
สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อสด เป็นรูปหล่อโลหะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
ตั้งอยู่ในวิหารของวัดโดยมีหน้าตักกว้างหกเมตรเก้านิ้วสูงเก้าเมตรเก้านิ้ว
หากใครได้กราบไหว้หลวงพ่อสดเนี่ยท่านก็จะประทานพรในเรื่องของสุขภาพ
โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เงินทองต่างนั่นเองค่ะ
ส่วนหลวงพ่อโยกอีกองค์หนึ่งอยู่ที่วัดเดียวกันนะคะวัดจันทรังศรีอยู่ที่อ่างทองนี่แหละ
พระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิก็เป็นศิลปะแบบอายุทยาตอนปลาย
อายุต้องสามร้อยปีแล้วคุณผู้ชมค่ะก็ไปที่นี่เนี่ยประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โดยชาวบ้านเขาเล่ากันว่า
พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะคะสามารถโยกไปโยกมาได้ก็คือชื่อหลวงพ่อโยกเนี่ยนะคะ
จึงเรียกว่าหลวงพ่อโยกก็คือก็คงเวลาเราดูลักษณะก็คงแบบว่า
ไม่ได้แบบตั้งอยู่กับที่ปกติพุทธรูปจะอยู่ปกติอันนี้อาจจะโยกไปโยกมา
ลอยอยู่บนน้ำเหรอก็เป็นไปได้ไม่ได้มีบอกว่าอยู่บนน้ำหรือเปล่าค่ะ
เขาบอกว่าหากได้กราบไหว้ท่านแล้วเนี่ยนะคะจะไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคแล้วก็ไร้ภัยด้วย อืม
แล้วมีอีกอันนึงค่ะพระปางพยาบาลตามชื่อเป๊ะเลยนะคะ
ก็เป็นพระปางนั่งขัดสมาธิโดยมีพระพิสุอาภาษณ์นอนอยู่ที่ตัก
นี่นะคะตามรูปเลย ใช่โดยมือขวาประคองศีรษะ แล้วก็รักษา
ขณะที่มือซ้ายจับที่ท้องของพระที่อาภาษณ์
ชาวบ้านก็บอกว่าถ้ามากราบไหว้
ก็ขอพรในเรื่องสุขภาพให้ไร้โรคภัยเช่นกัน
ที่สุดท้ายค่ะเท้าฮิรันพญาศูนย์นะคะ
เป็นอยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเก้ากรุงเทพนี่เองคุณผู้ชม
ท้าวฮิรันพนาศูนย์นี่ก็ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นะ
ท่านถูกสร้างในสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของพระราชวังพญาไทย
เมื่อมีผู้ป่วยไข้หรือว่าญาติผู้ป่วยไปกราบไหว้สักการะ
ก็จะหายป่วยอย่างน่ามหัศจรรย์
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะไปขอพรในเรื่องของสุขภาพนั่นเอง
นี่ขอพรหมดทุกวัดเลยเนาะ ของ ใช่ถูกต้องห้าวัดนี้ สุขภาพเลย
มีวัดไหนไปขอคู่มั้งมีไหม

โอ้โหพาคุณแม่ไปคุณแม่จะไปขอคู่
แม่บางคนก็เป็นม่ายไง

นี่สิอันนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียว
เวลาซื้ออาหารหรืออะไรเนี่ยต้องให้ระวังกันเลยทีเดียวนะคะ

อย่างเวลาอาหารที่แบบว่าริมถนนข้างทางหรืออะไรอย่างนี้

ในเฟซบุ๊กนะที่มีชื่อว่าคุณนายบีบีชีวิตดี
ดีนะเขา ชื่อเขา
ได้โพสต์นะฮะรูปแกงถุงหนึ่งนะ

แต่ว่าพอรับมานะแถมสิ่งที่ปะปนมาด้วย
อย่างชนิดที่เรียกว่าต้องทำให้เกิดการตกกระใจกันเลยเชียว
นั่นก็คือมีถุงยางอนามัยมาด้วย

ก็นี่ไงแล้วใช้แล้วหรือยังกะ
มันต้องใช้แล้วใช่ไหมมันถึงได้ต้องถูกแกะออกมาจากซอง
ว้ายแล้วมันไปอยู่ในอาหารเนี่ยนะ แล้วพร้อมนะเออ
ตกใจอะพร้อมระบุไว้ว่าอย่างนี้ด้วยนะ
จบกันมื้อเที่ยงกินอะไรต่อไม่ลงละ

นะดูดิ มันใช่ไหมที่มันจะไปอยู่ในอาหาร
มันอยู่ได้ยังไงไม่เข้าใจ
เอานางหยิบขึ้นมาเลย

แล้วงี้ซึ่งผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะ
โอ้โหจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต่างก็รับไม่ได้กับสิ่งที่แปลกปลอม
อย่างที่เราได้เห็นเนี่ยเราเองเรายังรับไม่ได้เลยนะ
ขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนเนี่ยนะเขาก็บอกมาอย่างนี้ค่ะว่า
ไม่เชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์เรื่องจริงนะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเองเนี่ย

ตนเองก็งงนะไม่รู้ว่าแม่ค้าเนี่ยถูกกันแกล้งหรือเปล่า
เข้าใจไหมมีบางคนเนี่ยตั้งคำถามว่า
เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นคนเอาถุงยางเนี่ย
เข้ามาใส่แล้วก็สร้างเรื่องเองหรือเปล่า
กับสิ่งที่เธอตอบมาในคอมเมนต์
นางตอบว่าจะเอาใส่ไปทำไมอะ
ของกินอันนี้ปวดจิตเลยนะ
นางบอกอย่างนี้เออใช่
แล้วมันเข้าไปอยู่ได้ยังไง น่ากลัวมากเลย นั่นสิหรือต้องไปถามแม่ค้า
แม่ค้าคงไม่เห็นมั้งเพราะบางครั้งเนี่ยบางทีนะ
บางทีมีสัตว์มีนะแมงสาบหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ใช่หมายถึงตัวแมงส่งแมงสาบบางทีมันก็มีอยู่ในนั้นนะ
ตัวเองเวลาทำมันไม่สะอาดเธอเข้าใจคำนี้มันก็ไม่ได้ดู
แต่ว่าไอ้นี่ถุงยางทำไมมันเข้าไปได้ยังไงน่ากลัวมาก
ต้องระวังกันแล้วนะแล้วมันต้องเป็นของที่ใช้แล้วด้วยสิถูกป่ะ
ไม่งั้นมันจะออก ก็ใช่อะสิ ออกมาได้ยังไงถูกไหม

เดี๋ยวช่วงหน้าอึ้งหนักแฟนขับรถมารับ
หน้าห้างเจอโชเฟอร์แท็กซี่ขวางนะหาว่าเป็นแกรป
คือกลายเป็นว่าแฟนเขาก็จะมารับอยู่ดี
กลายเป็น กลายเป็นแบบ คิดว่าเป็นแกร็บแย่งกันอีก

เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นข่าวของนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังท่านหนึ่งนะคะ
คือคุณบูมคุณจิรัฐพิสิทธิ์จารวิจิตรนะคะ
ก็สำหรับวันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็คุมตัวผู้ต้องหา
ตามหมายจับฐานร่วมกันฟอกเงินมาขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรกนะคะ
จากกรณีร่วมกับนายปริญญาและสุพิชชาจารวิจิตรพี่ชายแล้วก็พี่สาว
หลอกลวงนักลงทุนชาวต่างชาติให้ร่วมลงทุนเหรียญบิตคอยน์ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
สร้างความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท
แต่เบื้องต้นนายจิรัฐพิสิทธิ์นักแสดงหนุ่มก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ทั้งนี้ขณะที่พนักงานสอบสวนคุมตัวมานายจิรพิสิทธิ์หรือว่าคุณบูม
ก็มีสีหน้าอิดโรยเล็กน้อยสวมมวกแล้วก็แว่นตาเดินก้มหน้า
ก่อนจะถูกนำตัวไปตรวจประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือบริเวณห้องเวรใต้ถุนศาลนั่นเองนะคะ
สำหรับคดีนี้เนี่ยชั้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูงแล้วก็มูลค่าความเสียหายสูง

ซึ่งขณะที่ญาติเองก็เดินทางมาที่ศาลพร้อมกับยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลด้วยนะคะ
สำหรับกระบวนการการหลอกลวงผู้เสียหายซึ่งตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้เนี่ย
วิธีการของเขาก็คือหาเหยื่อผู้สนใจที่จะลงทุนทำธุรกิจ
ด้านการค้าเงินสกุลเงินดิจิทัลนะคะสองก็ชักชวนเขาให้ซื้อหุ้นในบริษัทผลประกอบการดี
สาม มีการตกลงรับโอนเงินทั้งเงินสกุลที่ได้รับการยอมรับเงินดิจิทัล
สี่ ไม่มีการซื้อขายหุ้นจริง

ห้า มีการโอนเงินของเหยื่อแบ่งกันให้กับเครือข่ายของตัวเอง
หก กรณีที่เป็นสกุลดิจิทัลจะถูกแปลงเป็นเงินสกุลที่ได้รับการยอมรับเป็นเงินบาท

เจ็ด ซึ่งเหยื่อก็จะได้รับความเสียหาย

ทั้งนี้นะคะเกี่ยวกับคดีของนักแสดงหนุ่มคุณบูมเนี่ย
พฤติการก็คือว่าหลอกลวงลงทุน
พนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็อยู่ในระหว่างการ
ดำเนินการขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปนั่นเองนะคะ

กลับเจอแท็กซี่ขวางหาว่าเป็นแกรปคาแย่งลูกค้ากัน

ได้โพสต์คลิปวีดีโอขณะโชเฟอร์แท็กซี่เข้ามายืนขวางรถ

ขณะที่แฟนขับรถมารับหน้าห้างชื่อดังแห่งหนึ่งที่พัทยา

คุณลุงโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่พยายามยืนขวางหน้ารถ

เห็นสาวน้องสาวเห็นท่าทีแปลก

ทำไมต้องถ่ายนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนไปครับ
ไม่ลบก็ไม่เป็นไรค่ะหนู ได้ค่ะโอเคจ้าเจอกัน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้องได้เลยฟ้องได้เลย สำหรับผมถาม
เฉยๆอะถ้าอยากจะมีปัญหาก็โอเค คุณถามก่อน คุณถาม ถามก่อนถ่ายด้วย
ก่อนส่วนใหญ่ แล้วพี่รู้จริงไหมคะมา
ไว้ก่อนไง ฮะผมต้อง ถามก่อน ใช่ไหมฮะ ถาม ก่อนแล้วค่อย ถ่ายหนูไม่ ว่า ถ้าถามก่อนแล้วค่อยถ่ายหนูไม่ว่า แต่พี่เล่นถ่ายก่อนแล้วค่อยมาถามมันไม่ใช่ เอาแล้วไม่เป็นไรฮะ

เอาเลยโชว์บัตรประชาชนโชว์นามสกุล คือ

เจ็ดว่ะ ไม่ใช่แล้วคือที่เขาอัดคลิปกันทั้ง

คุณลุงโชเฟอร์คนนี้เขาลงมาถ่ายรูป

ที่ขับรถอยู่เนี่ยเป็นแกรปแท็กซี่
ที่พยายามจะไปแย่งลูกค้าของเขา

แล้วก็โชว์บัตรประชาชนเพื่อยืนยันข้อบริสุทธิ์เหมือนว่าตัวเองในบริสุทธิ์

ถ่ายคลิปพร้อมพยายามใช้วิทยุสื่อสาร

อย่างไรก็ตามนะครับผู้โพสต์ได้มีการระบุว่า
คุณลุงเป็นแท็กซี่ไม่ใช่สายสืบตำรวจ

นางว่างั้น เนี่ยดูสิไม่จบนะก็ยังคุยอยู่นั่นน่ะ
โอเคไม่เป็นไรถ่ายก็ถ่ายผมก็ถ่ายผมก็ตัด เออเออ
หายทำไป
งงไหมล่ะ งงไหม งง คือแล้วเขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าแฟนเขาเป็น Grab หรือไม่เป็น Grab เออ
คือไปยืนขวางเลยนะยืนขวางเสร็จแล้วก็ลงมาก็ถ่ายคลิปเลย
บอกว่าเนี่ยไอ้ที่คุณนั่งอยู่มันคือแกรปแท็กซี่

เขาบอกไม่ใช่เป็นแฟนเขาก็ไม่เชื่อก็ยังถ่ายอยู่นั่น
อืมเป็นอะไรแกเครียดอะไรหรือเปล่าวะ

คิดถึงคนนี้ไหมคะคิดถึงคุณโป๊ป
แทนสามีแห่งชาตินะคะมาเป็นเซตกันเลยทีเดียว
อันนี้ค่ะ คุณพี่โป๊ปสามีแห่งชาติฝากมาบอกว่า
ช่วยเอานี่ไปให้สาวลองดูหน่อย
คนไหนโสดไม่โสดไม่สำคัญขอแค่เป็นผู้หญิงของโป๊ป
นี่เลยนี่เลยนี่สุดยอดนะครับ
มีส่วนประกอบสารสกัดจากกล้วยไม้ มันดีตรงที่จะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นนะครับ
นั่นน่ะสิถ้าแสดงว่าใช้ปั๊บแล้วเนี่ยพี่โป๊ปจะหลงรักหรือเปล่านะ
อวดเลยค่ะเซตของคุณโป๊ปเนี่ยนะคะเขามีทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยโอ้โหดูดิน้องชอบลายมากเลยข้างในมีแอบมีความมีดอกไม้นี่นี่
เป็นออคิดไงลายกล้วยไม้ลายกล้วยไม้อยู่ข้างในนะคะ
มีไอลายเนอร์ไอลายเนอร์แล้วก็มีแป้งผสมรองพื้นก็มีลายด้วยค่ะคุณแม่
ข้างนี้นะคะคุณผู้ชมนะได้ดูตรงนี้นะแต่ที่อยากให้ลองนะคะอันนี้แหละค่ะ
ต้องบอกค่ะว่าสีชัดแล้วก็จัดจ้านอันนี้เนี่ยก็จะมาทาง่ายนะ
มีให้เลือกอย่างจุใจนะคะเจ็ดสีเจ็ดวันไม่ต้องกลัวซ้ำกันเลย
ไหนดูซิ blush on อันไหนนี่เขาบอก น่าลองมาก ๆ นะฮะ นี่เขาบอก ซี ซี นี้เนี่ยนะฮะ ทาแล้วจะกระจายแสงให้ผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งสุขภาพดี นี่blush on อันนี้
เดี๋ยวก่อนเปิดไงว่าไม่มีไม่มีแป้ง
เอางี้เลยเหรอ ไม่แล้วสีจริงๆทาได้นะ เพราะว่าสีมันแบบว่ามันจะกลืนไปกับผิว สีสวย เอ้ย เลิ
วาวแวววาแวววา พี่หนุ่มก็ต้องให้มีเลือดฝาดนิด

ไม่แล้วจริงต้องบอกเลยว่าไอลายเนอร์เนี่ยนะคะ
เขาก็จะแบบเส้นเล็กและคมชัดกันน้ำด้วย

แต่เนื้อเนี่ยนะแบบบางเบาเหมาะกับผิวสีของสาวไทยมาก

ตอนนั้นช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ
และสามารถซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ
และเข้าไปได้นะครับที่ เวิลด์ไวเว็บ นะฮะ

เออดีนะพี่หนุ่มเนียนเนียนกิ๊บเลยอะ เห็นไหม

รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้คุณม้าออนภา

เอาลิปสติกสีแดงมาสิ

ความคืบหน้ากระแสออกมาแล้วเนาะอยากรู้อะ
มิ้งกับมะนาวหรือเปล่า

ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ ยังไงคะมิ้งมาแล้ว
มิ้งกับกัปตันจำได้ใช่ไหมคะ จำได้คุณแม่
นางนี่มาลงไอจีแบบว่าสุริสุดเด็ด หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือ
ตอนหลังจาก เงียบไปเลย เท้าก่อนไหมเท้าความตั้งแต่แรกก่อน โอเค ก็ เท้าเท้า
ก่อนหน้า นี้นะฮะก็สำหรับกัปตันกับน้องมิ้งเนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์กัน เชิญ
ตัวมิ้งเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาบอกว่าตัวเองนั้นตั้งคัน ตอนแรกเนี่ยก็มีความสงสัยกันหลายประเด็นทีเดียวนะฮะ ค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตเองก็บอกว่าจริงหรือเปล่า กัปตันเองก็ตอนออกมาแถลงข่าวกับมิ้งเนี่ยนะครับสีหน้าก็ไม่สู้ดีนัก
แล้วก็ทางคุณแม่เองก็เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่นะแล้วแกก็รู้เหมือนว่าที่มาที่ไปมันน่าจะมีอะไรลึกกว่านั้น
แต่ปรากฏตอนนั้นเนี่ยมีคนไปว่าคุณแม่เยอะเหมือนกันคุณแม่ของกัปตันนะ วันนี้เรื่องมันพลิก นะครับเพราะว่ามันมีเพจเอ่อโทษนะฮะมีไลน์หลุดออกมา ค่ะอืม ใช่
บอกว่าทางมิ้งเองเนี่ย เหมือนกับจะไปขอปัสสาวะของเพื่อนที่ ตั้ง ครรภ์อยู่ จะเอา มาใช้ คือจริงๆแล้วไม่ได้บอกว่าจะเอามาใช้เองนะ ที่ ตั้งครรภ์อยู่ ตั้งครรภ์เอา ไปตรวจแทน
แค่บอกว่าจะเอามาเปรียบเทียบดูซิ ว่ามันเหมือนกับที่ฉันเป็นไหมเอออะไรประมาณอย่างเงี้ยคนก็เริ่มจับประเด็นเริ่มจับผิดกันนู่นนี่นั่น อืม
จนสุดท้ายเรื่องที่ออกมาคือคุณมิ้งเนี่ยออกมาบอกว่า แท้ง ชาวเน็ตก็ถามต่อบอกอ้าวแท้งแล้วขอดูหน่อยได้ไหม ใบขูดมดลูกมีไหม แท้ง อืม อืม
ใบยืนยันของหมอเนี่ยเพราะว่าคนที่แท้งเนี่ยนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาลไปตรวจนะครับว่าจริงๆแล้วแท้งเนี่ยสามารถตรวจได้ว่าตั้งครรภ์หรือเปล่าเนี่ยได้อีกประมาณหนึ่งเดือนด้วยซ้ำไปนะอ่า อืม อืม อืม
คนก็เลยไปถามว่ามีไหมเช็คมาให้ดูหน่อย ตรวจตรวจปัสสาวะไหมว่าผลเป็น positive หรือเปล่า ตรวจเลือดไหมว่าตั้งครรภ์จริงไหม ปรากฏว่า
รวมถึงมีผลไหมว่ามีหัตถการของการขูดมดลูก คนก็ไปถามแบบนั้น เงียบ ไม่มีไม่มีการตอบอะไร ไม่มีอะไรใดๆทั้ง
หลังจากนั้นกัปตันก็ประกาศฟ้อง ทั้งแพ่งทั้งอาญาเลย
หาหลักฐานได้ไหมคะสรุปสุดท้ายยืนยันว่าคุณมิ้งเขา

ก็เลยโดนถล่มทลายจนมีแฮชแท็กที่โด่งดังมากเลยนะในโลกโซเชียล
แฮชแท็กว่ามิ้งโป๊แตกอ่า
แล้วก็ทางฝ่ายกัปตันเองเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว
อย่างที่หนุ่มบอกไปแล้วนั่นก็คือออกมาฟ้องฝ่ายหญิงนะคะ
ล่าสุดนี่สิ มิ้งเนี่ยก็เลยได้ออกมาเคลื่อนไหวทางโซเชียลบ้าง ค่ะ
โดยได้โพสต์รูปของตัวเองอันนี้
แล้วมีข้อความในอินสตาแกรมอย่างนี้ฟังดีนะ
บางครั้งสิ่งที่ทำร้ายคุณมันกลับมาเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิต
อย่าตัดสินฉันจากสิ่งที่ฉันได้โพสต์
เพราะ ไม่มีใครรู้ถึงความรู้สึกข้างในของฉัน
และคุณไม่รู้ว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง
ฉันได้เรียนรู้หลายสิ่งจากบทเรียนครั้งนี้
โดยเฉพาะความรักและเพื่อน
ทุกคนคือครูของฉันยังไม่จบนะ
ฉันคิดอยู่ทุกวันว่าฉันจะทำยังไงให้มันดีขึ้น
ดังนั้นโพสต์นี้เนี่ยจึงเป็นการขอบคุณทุกคน
สนับสนุนฉันแม้ว่ามันจะไม่มากแต่มันมีความหมายมากๆกับฉัน
ฉันได้อ่านมันทั้งหมดขอบคุณ
ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมันควรที่จะเกิด
ก็แค่จัดการมัน และทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ประสบการณ์จะบอกว่าฉันควรทำอย่างไร
เอาไว้เจอกันนะทุกคนแล้วก็หายไป
จากนั้นนี่ก็มีคนโอ้โหเข้ามาเป็นจำนวนมาก
เห็นด้วยบ้างเป็นกำลังใจบ้างดีใจบ้างสนับสนุนบ้าง
และสุดท้ายก็มีคนมาบอกว่า
โคตรจะผิดหวังอย่างหนักเลยอะ

ทำไมเธอไม่มีคำว่าขอโทษเลยแม้แต่คำเดียว
ขอความเห็นใจหมดทุกเรื่องราว
ความรู้สึกของฉันเป็นยังไงไม่มีใคร
รู้จะเป็นจะตายแย่ไปแล้ว
ผมมีคำตอบว่าทำไมน้องถึงไม่บอกว่าขอโทษ
บอกมาผมเชื่อว่าเธอคิดว่าเธอไม่
ผิดไงก็นี่ไง เพราะเธอคิดว่าเธอไม่ผิด เธอคิดว่าเธอไม่ผิด เพราะเขาก็บอกอยู่ว่า เขาพูดอยู่เขาก็พูด
แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่ไปสามารถไป บอกได้ว่าเธอผิด บอกได้
พิมพ์ภาษาไทยเดี๋ยวเวลาโดนว่าโดนหนักไงบางทีเดี๋ยวแบบเวลาเร็วอะเร็วอันนั้นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่จะบอกคือว่าที่เมื่อกี้พี่มา

ผลว่าใช่หรือไม่ใช่ออกมาพูดเลยออกมาพูดเลยว่าแบบตกลงยังไงกันแน่ใช่ไหม
มีผลจากยืนยันจากเอางี้ดีกว่า
มะนาวมะนาวเจ้าสาว

มีทิ้งไปเนี่ยหลายคนก็บอกเธอโป๊ะแตก
เหมือนมิ้งเนี่ยแต่มะนาวเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะ
มะนาวแท้งจริงเข้าตรวจจริง
ขูดมดลูกจริงนะฮะมีผลว่า
ตรวจปัสสาวะตรวจเลือดท้องจริง
แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางคนบอกว่าไปจับผิดว่า
นะฮะหรือบางสถานีมีการนำเสนอโดยที่ไม่ได้มีการ
กันกรองหรือว่ามีการไปเช็คข้อมูลเลยนะครับ
ไปบอกว่าอุ้ยมีนายแพทย์อ่า
แพทย์หญิงแล้วก็ทันตแพทย์อันนี้ออกมาจาก
ทันตแพทย์หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะแบบฟอร์มโรง
เป็นแบบนั้นทันตแพทย์เขาเรียกว่าทันตแพทย์ ทันตแพทย์ทำ
นายแพทย์กับแพทย์หญิงก็คือนายแพทย์กับแพทย์หญิง
ทันตแพทย์ก็จะไม่เรียกว่านายแพทย์ เขาก็เลยทำแบบฟอร์มเดียวกัน
มาทั้งหมดทั้งทันตแพทย์ด้วยทั้งโรคทุกอย่าง

เพราะฉะนั้นชัดเจนเขาก็ออกมา ยืนยันแต่ว่าก็จะมีคนที่แชัดเจน อืม
รู้สึกว่าดิ้นไงเพราะอาจจะเคยด่ากันเอาไว้ก่อนเนี่ยก็มีเหมือนกัน ถูกไหมฮะ แต่ นั้นเขา เขาเขาชัดเจนว่าเขาแท้งจริงอันนี้ไม่ได้ออกตัวแทนนะแต่พูด ในมุมกลับให้ฟัง อ่าแต่อันนี้ นี่ คือ อืม
แต่แบบนี้ก็แค่เอาออกมาชี้ชัดออก
มาบอกว่าเออฉันแท้งแล้วฉันมีอย่างนี้อันนี้เราตั้งข้อสังเกตเฉยนะ มายืนยันทั้งหมด
ว่าฉันแท้งจริง เท่านั้นเองมันจบ อันนี้หรือไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีไง ส่วนส่วนเอาออกมาแล้วจะมีประเด็นที่คนเข้าไปตั้งข้อสังเกตว่า

มันก็ต้องมีทั้งหน้ามือหลังมือ
บางทีเขียนอย่างนี้ก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่า

ใช่จริงแล้วคือตามที่คนอื่นคิด
หรือว่าจริงแล้วเปล่านะมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิด ว่าใช่ แต่เขาต้อง ขอโทษ เขา เขียนแล้วอธิบายไม่รู้เลยว่าคือ อะไรเลยอันนี้เนี่ย

คือเขากำลังจะบอกว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นประสบการณ์

ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ข้างใน
ง่ายนิดเดียวเองอยากให้อยากให้วิเคราะห์ไหม ต้องการจะบอก

เดี๋ยวโกหกหมายความว่าที่เขาพูดมาโกหกวันนี้
ก็เลยเหมือนประมาณว่าอย่ามาจัดเขาว่า

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ย
ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย

คือการหลีกเลี่ยงการโกหกของตัวเอง

ต้องออกมาชี้ชัดให้มันชัดเจนลงไป

เพราะว่าสิ่งที่มันออกมาแล้วถ้ามันเป็น
อย่างที่ชาวเน็ตเขาพูดกันนะครับ
ผมว่าคุณกัปตันเองเนี่ยคืออนาคตเขาเกือบที่จะเสียหาย
หนักมากค่ะหนูว่าทั้งชีวิตของคนที่ทำงานในวงการ เลยนะฮะ
ก็นี่ไงเราเคยมีดาราคนหนึ่งก็วินาทสันตโลไปแล้ว

มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องออกมาพูดและตอนนี้เรื่องมันกำลังสวิง
มันกำลังทวิตกลับไปหาตัวน้องแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยคนไม่เชื่อ
ทีนี้น้องจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ยังไงน้องเพียงแต่ต้องเอาหลักฐานออกมาชี้แจง
อาจจะต้องพูดความจริงแล้วอะไรคือความจริง
อย่าทำอะไรอย่างนี้เลยได้ไหมสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมานะ
อย่างอย่างลายที่แล้วอะนะไปบอกบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นพระเอกเนี่ยเป็นเป็นพ่อของลูก
และจริงพอสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่พอไม่ใช่เนี่ยโอเคแน่นอน
ผู้ชายคนนี้ก็อาจจะแบบว่ามีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน แต่นี่มันอาจจะหลายคน
แต่ว่าไม่ได้แจ็คพอร์ตเป็นของเขาแต่ไปบอกว่าเป็นของเขา
ผลปรากฏว่าณปัจจุบันนี้ตัวเองก็ไม่ผุดไม่เกิดนะนี่
ต้องมานั่งเลี้ยงลูกไปเองอีกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ออกมาพูดจริงไปเลยว่ามันคืออะไรนะหลักฐานออกมาชัดเจน
เชื่อไหมว่าในอดีตเนี่ยหลายปีก่อนแล้วนะมีคนใน วงการเป็นแบบนี้เหมือนกัน มีด้วยเห รอ
แต่อันนั้นถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะเพราะคิดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยตั้ง ครรภ์ ท้อง จริงๆ
แต่งงานกันไปเลยแล้วตอนหลังเนี่ยฝ่ายหญิงก็อ้างว่าแท้ง
แต่ไม่มีหลักฐานมาให้ดูว่าแท้งผู้ชายเลิกเลย
อย่าเลยเลิกเลยนะเพราะว่าเหมือนเขาแต่งกันเนี่ย
ไม่ได้ด้วยความรักไงแต่เขารับผิดชอบแต่พอตอนหลังเหมือนเขามารู้ว่ามันไม่ใช่
และตอนนี้นะชีวิต พินาศสันตโลมากคือกลายเป็นทำลายชีวิตตัวเองไปเลย

โอ้โห นี่โคตรเศร้าแทนเลยด้วยเหมือนกันนะ
ไปอยู่เชียงใหม่ อ่าอ่าอ่า เออได้ยิน

แล้วเขาก็ส่งซิกมาพูดไปเรื่อย
แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะมิ้งนะ ปาไปมะนาว พากันไปเรื่องของคนอื่นได้ด้วยนะ อีกหนึ่งคนคุณเบลล่าโอ้โหอ่านข่าวเขาเกือบทุกวันจริงๆผู้หญิงคนนี้
เบลล่าทำไมอีกอะ ไม่เขาก็ไปเล่นละครกงกรรมไงคะทีนี้เขาก็บอกกับ
คุณแดงธัญญาบอกว่าเขาเอ่ยชมบอกว่าเหมาะ
มากเลยที่มาเล่นละครกรงกรรมเนี่ย
คุณเบลล่าบอกว่าเขาทุ่มสุดตัว

เรียกว่าแรงที่สุดในอาชีพนักแสดงเลย
แอบออดอ้อนขอกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยนะคะ

โปรเจกต์ทำบุญร่วมกับคุณโป๊ป

เล่นละครด้วยกันวันนี้ก็เนี่ยแน่นอนเลย

ที่ให้โอกาสเบลได้เล่นละครกงกรรม

คนที่เจออะไรในชีวิตเยอะมาก

ฉันคิดอย่างนี้ฉันก็จะแสดงออกแบบนี้

อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เบลด้วย

หัวเราะนะคะแล้วก็บอกว่ามันมีเรื่องราว
เห็นผลของเขาพยายามจะคุยกับพี่อ๊อฟพงพัฒน์
ซึ่งเป็นภูมิกับด้วยนั้น

เขาก็จะแนะนำให้เราทุกอย่างเลย
ไม่ให้คิดว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่สวยจะน่าเกลียด

บทนี้เนี่ยแรงที่สุดสำหรับน้องเขาแล้ว
ส่วนกับพี่โป๊ปนั้นก็มีโปรเจกต์ร่วมกันสิ้นปีนี้ค่ะ

เบลก็บอกว่าถ้าเป็นงานบุญเนี่ยเบลสะดวกมากเต็มที่เลย
ส่วนจากที่ไหนอะไรยังไงไม่แน่ใจค่ะ
แต่รู้ว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้

โอ้โหโปรเจกต์ใหญ่เลยนะเนี่ย

ถามว่าจะลงแรงช่วยเหลือเงินช่วยไหม
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกันขนาดนั้น

รายละเอียดอยู่ที่ไอจีของพี่โป๊ป
ก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นอีกในวันนั้น

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปด้วยนั่นเองค่ะ

นามัศกาลนะครับหลวงพี่

พี่ดูข่าวใส่ไข่นะ

ไม่ตอนนี้ท่านทำวัดเรียบร้อยแล้ว

แต่จำวัด แล้วจำวัด จำวัด จำวัด อืม จำ ครับ ผม พี่

คุณดิว ไม่ไม่ ช่วงหน้า ดิวอะไรอีกละ

เจนนี่กับมิกกี้เนี่ยเขาใกล้ที่จะแต่งงานกันแล้ว

ก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละค่ะเจนนี่หวานใจของหนุ่ม
รุ่นน้องมิกกี้ไอกี้

สาวเจนนี่ก็ไปออกงานจูงมือกันไปนี่

อยู่ก็ได้มีรางวัลอะไรนี่แปลกเยอะแยะไปหมดเลยนะ

อยากให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีรางวัลสำหรับคนแก่มั้

ทำมาใหม่ดีเด่น ดูดิหน้าตึงเป๊ะเลย ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าฉันไปเรียนเต้นมา เหรอเต้นอะไร ที่เกาหลี โอ้อันนี้ทำอะไรนะ
ดูนี่อันนี้แซ่บมาก อันนี้อะไร ไหนดูหน่อย สวยจังเลยอะนี่ คุณมิกกี้ลงนะคุณมิกกี้ลง อ๋ออันนี้งานงานวันเกิดของวัฒ
นิกา เออ นี่นะ ดูหุ่น ดิ อันนั้นหุ่นหลายคนคิดว่าเอ๊ะใส่ชุดเกราะหรือเปล่า ไม่ใช่นะเจน นี่บอกว่าเปรี้ยว เขา เขามีธีมเป็นแบบเป็นแบบเทพนิยายเป็นไม่ใช่ เป็นธีมของแบบเทพ เทพกรีกอะ สวยมาก เทพกรีก อ่า อะไปเรื่องดิวหน่อย อืมนะ แหม อามิสเตอร์

กลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งพอไปเจอคุณดิวก็เลยไม่พลาดที่

บอกว่าเรื่องราวกับพี่ไผ่นั้นกลับมาคืนดีกันแล้ว
มีคนเห็นว่าเดินจูงมือกัน

ก็อย่างที่บอกว่ามีการเจอกันบ้างอยู่แล้ว

ดิวว่ากำลังเป็นช่วงที่เราปรับจูนกัน
คือถ้าสมมุติว่าเรากลับมาดีกันคราวนี้
ต้องไม่ให้เกิดปัญหาอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้น

มีคนเห็นว่าเดินจุงมือกันจริงไหม
จำไม่ได้ว่าจุงมือกันหรือเปล่า
อย่างที่บอกพอปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บ

ดิวกับพี่ไผ่เวลาเจอกันมัน
ไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกไปหรือว่าเปลี่ยนไปขนาดนั้น
คนมองว่ารักเลิก
ความสัมพันธ์ของเราที่มันมีมานานกว่าหกปี

ที่จะมีทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจกัน

ซึ่งดิวว่าพอเราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย

แหละพอมันเป็นอย่างนี้

บอกว่าดิวพูดอยู่แล้วว่าพี่ไผ่เขาดีกับดิวมาก
เพราะฉะนั้นเราก็อยากมีเขาอยู่แล้วในฐานะอะไรก็ตาม

เราไม่ได้คุยกันเลยค่ะว่าจะรอหรือไม่รอ

โสดทั้งคู่เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวความดีของ ไม่ผิด
เขาชนะใจเราทำให้เรายอมเปลี่ยนทุกอย่างก็เขาไม่ได้หล่อป่ะเราไม่ได้คบเขา